พาไปทั้งเชียงรายไปทั้งพยาวเลย
ที่พยาวเนี่ยค่ะจะพาไปดูพระพุทธรูปหินทราย

เพราะว่าเมื่อเวลาที่เรามองพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะ
ก็เหมือนพระจะมองเราตลอดด้วยเลยนะ อืม
ส่วนที่เชียงรายไปเที่ยวที่ไหนติดตามไปเที่ยวพร้อมกันเลยค่ะ
พระพุทธรูปหินทรายแก่สลักปางมารวิชัย
ศิลปะล้านนาในพิพิธภัณฑ์เวียงพยาวภายในวัดลีอำเภอเมืองพยาว
เป็นพระพุทธรูปที่มีประชาชนไปสักการะจำนวนมาก
เนื่องจากมีลักษณะรูปร่างสง่างาม
ใบหน้าและปากมีลักษณะยิ้มอย่างสงบ
และมีดวงตาที่ชอบมองตามผู้คนที่มาสักการะบูชา
จนมีชาวบ้านเรียกว่าพระยิ้ม
สาเหตุที่พระพุทธรูปหินทรายแก่สลักปางมารวิชัย
มีลักษณะที่ยิ้มแย้มจำใส
เพราะคนสมัยโบราณได้สร้างโบราณวัตถุด้วยความเลื่อมใสสัทธา
พระพุทธรูปจึงออกมายิ้มต่างจากพระพุทธรูปองค์อื่น
อกจากนี้ยังมีโบราณวัตถุอีกหลายชิ้นนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์
กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้ประชาชนได้ศึกษา
คุณผู้ชมคะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ
นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ
และด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือน้ำตกภูซางค่ะ
และลำห้วยตรงนี้นะคะเรียกว่าลำห้วยน้ำเปื่อยซึ่งเป็นน้ำเย็น
จะไหลไปสมทบกับน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาประมาณสิบห้าเมตร
ซึ่งน้ำตกเป็นน้ำอุ่นค่ะ อุณหภูมิประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
น้ำเย็นกับน้ำอุ่นไหลมาสมทบกัน
ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่มากในช่วงหน้าร้อนนะคะ
แล้วก็น้ำตรงนี้แหละค่ะก็จะหล่อเลี้ยงชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนต่อไปด้วยค่ะ
หลายคนเรียกน้ำตกแห่งนี้ว่าน้ำตกอุ่นค่ะ มีน้ำตลอดทั้งปี
น้ำใสปราศจากกลิ่นกรรมฐาน
บริเวณใต้น้ำตกเป็นแอ่งน้ำเหมาะสำหรับลงแช่น้ำอุ่นให้สบายตัว
ส่วนบริเวณเหนือน้ำตกมีเส้นทางชมป่า มีสภาพเป็นป่าพรุน้ำจืดที่เต็มไปด้วยพันไม้แปลกตานานาพันธุ์
ซึ่งหาชมได้ยาก อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น
แถมใกล้ๆกันยังมีบ่อซับน้ำอุ่นซึ่งเป็นบ่อน้ำตามธรรมชาติ
และเป็นแหล่งต้นน้ำของน้ำตกภูซาง เป็นบริเวณที่มีธารน้ำอุ่นผุดขึ้นมาจากใต้ผืนดิน
ชมธรรมชาติกันเต็มอิ่มแล้วเราไปหาผลไม้อร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ
นี่เป็นไร่สับปะรดภูแลที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงราย
ที่ขึ้นชื่อของความอร่อย กรอบ กินสดๆที่ไร่
ได้ทั้งบรรยากาศและความอร่อยสดใหม่จริงค่ะ
จากการสอบถามเจ้าของไร่บอกว่าซื้อพันธุ์มาปลูกเพียงแค่ครั้งเดียว
จากนั้นนำมาขยายพันธุ์เอง
หากต้นไหนสมบูรณ์ก็จะออกผลประมาณ ห้าถึงหก ผล
และสามารถเก็บขายได้ตลอดทั้งปี
นับเป็นของดีอีกหนึ่งสิ่งของที่นี่เลยค่ะ
เที่ยวมาทั้งวันแล้วไปนวดให้หายเมื่อยกันดีกว่า
นวดที่นี่เรียกว่าการย่ำขาง
เป็นวิธีบำบัดรักษาวิธีหนึ่งของระบบการแพทย์พื้นบ้านล้านนา
ส่วนมากใช้ในการรักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออัมพฤกษ์อัมพาต
โดยจะใช้เท้าชุบไพรหรือน้ำมันงา
ย่ำบนขางที่เผาจนร้อน
แล้วนำไปย่ำบนร่างกายหรืออวัยวะของผู้ป่วย
ขางคือโลหะเหล็กที่นำไปหล่อจนเป็นใบขางสำหรับไถนา
เชื่อว่ามีแร่ธาตุที่เป็นตัวยาสามารถรักษาโรคได้
ส่วนค่ารักษาก็แล้วแต่จิตศรัทธาค่ะ
โดยแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ส่งเข้าประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ สิบเอ็ด

เพื่อมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมการตลาด
และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน